ของอุบัติเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชมเราไม่ได้อยากให้เกิดหรอกแต่บางทีมันก็เกิดโดยที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างอุบัติเหตุนี้โอ้โหชนกันวินาศสันตโรแต่ก็ยังมีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นค่ะ เอาค่ะไปดูก่อนนะคะว่าอุบัติเหตุที่ว่านี้มันวินาศสันตโรขนาดไหนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ริมถนนสายนายงย่านตาขาวบ้านนาปดตำบลนาข้าวเสียจังหวัดตรังค่ะ

อายุด้วยค่ะนั่นก็คือคุณยายคนนี้แหละคุณยายชื่อว่าสุดจิตหานกลับนะอายุแปดสิบปี
ขวัญเอ้ยขวัญมาคุณยายคุณยายคะ
เล่าวินาทีรอดชีวิตให้ฟังหน่อยค่ะ ตอนเกิดเหตุอยู่อยู่ไหนครับ ตอนเกิดเหตุปลาปลานอนเลยทีวีอยู่เลย ในห้องนี้เลย ซึ่งนี่ก็ทุกที่นอนนั่นว่ามานี่กับ ครับ ครับ
ดีเหนื่อยพอเหนื่อยก็พลิกว่าไปนู่นพลิกว่านู่นก็โครมเลย ดูแลทีวีอยู่ตะ

แล้วคุณยายบอกอีกนะว่าไม่ได้ดูทีวีอยู่คนเดียว
ยังมีหลานอีกคนนึงอยู่ใกล้
แต่ว่าหลานก็รอดชีวิตบุดหวิดเหมือนกัน
เรียกว่าจะว่าเป็นปฏิหารก็ได้
คุณยายก็เลยเชื่อว่าเป็นเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านคอยคุ้มครองอยู่
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมเชื่อก็คือเรื่องของการตั้งสติในการขับรถค่ะ
ในการที่จะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องระวังฉะนั้นเนี่ย
อุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้แบบนี้ค่ะ
ก็เรื่องของอุบัติเหตุนะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นมันก็กระทันหัน
บางทีเราก็จะต้องมีสติกันมากนะคะ
เพราะว่าอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นภาพมันก็อาจจะหวาดเสียว
แต่ที่เรามาฝากคุณผู้ชมแบบนี้เรามาเตือนกันแบบนี้
เพราะว่าเราหวังดีแล้วก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังกัน